สนับสนุนโดยรุ่นใหม่ Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power
เอาละครับ กลับมาในช่วงนี้นะครับกับอบตขอปรุง
อบตขอปรุง
ในช่วงนี้ครับเราจะแบ่งชาวบ้านออกเป็นสองทีม
แข่งขันกันทำเมนูประจำตำบลหรือใช้วัตถุดิบขึ้นชื่อจากท้องถิ่นครับ
ด้วยโจทย์ของคำว่าที่สุดผู้ชนะรับเงินสนับสนุนชุมชน หนึ่งหมื่น บาท
ตอนนี้นะครับมาแนะนำกรรมการกันก่อน
ครับผมท่านแรกนะครับผมท่านปลัด
อำเภอสนามชัยเขตนะครับท่านรวิทย์นนท์
ชยาวิทย์ครับ สวัสดีครับ ครับ สวัสดีครับ เรื่องอาหารการกินนี่ท่านพอชิมได้
ไม่ใช่ คือแกน้อยใจอะ ฮะ

แกก็เลยเดินผ่านเฉยๆไปงั้นแหละ

เขาแค่มาเดินดูแลความเรียบร้อยเฉย
ซึ่งก็เป็นงานหลักของเขาอยู่แล้วเท่านั้นเองล่ะครับ
เอาเป็นว่าเราไปพูดคุยกับกรรมการกันต่อเลยดีกว่า
กรรมการท่านที่สองนะครับรักษาการนายกอบตที่นี่
ท่านจิรวัฒน์นะครับ

ท่านสุดท้ายนะครับผมคุณยิ่งยงยอดบัวงามนะครับ

วันนี้นะครับเราจะทำเมนูเกี่ยวกับเต้าเจี้ยว

เต้าเจี้ยวนี่เป็นของขึ้นชื่อของที่นี่ ในเกมนี้ของเรานะครับ เด็ดสะเดาเต้าเจี้ยว
เกมเด็ดสะเดาเต้าเจี้ยวทั้งสองทีมครับ
จะต้องแข่งขันกันทำเมนูที่ใช้เต้าเจียวเป็นวัตถุดิบหลัก
ทีมไหนครับทำรสชาติและหน้าตาได้สะดาวถูกใจกรรมการ
ถือเป็นผู้ชนะรับเงินหนึ่งหมื่นบาทไป
ส่วนตอนนี้ครับเราไปพบกับโฉมหน้าผู้เข้าแข่งขันทั้งสองทีมและน้องพลอยกันเลยครับ
เอาละครับน้องพลอยตอนนี้นะครับ มีสองทีมนะครับคือ ทีมสีฟ้าและทีมสี ส้ม ค่ะ ใช่ แล้ว สี ส้ม
โดดเด่นยังไงทีมสีฟ้าโดดเด่นยังไง
นี่ครับ นางสาว นี่ถามเด็กบ้างดีกว่า
อ่า หนูเต้นหรือทำกับข้าวอันไหนเก่งกว่ากัน
เราจะเต้น

น่อย อ่า เร็วเร็ว เอว

สมแล้วที่ไม่มีเมียเอวไม่ดีเลย
เรียกว่าลีลาการสายเอวของท่านประหลัด

รวมกันเนี่ยยังพลิ้วไม่ถึงครึ่งของพี่ยิ่งยงเลยล่ะครับ
ตอนนี้เนี่ยเราไปถามความมั่นใจของทั้งสองทีมกันหน่อยดีกว่าเร็ว
สีฟ้านี่คิดว่าจะชนะสีส้มไหมครับ
ชนะร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ

ก็ดู ทั่วๆไปครับ

ไหม พร้อมค่ะ
อย่างนี้มาดูหน่อยว่าเขามีอะไรน้องพลอยนำเสนอนิดนึงครับผม
ค่ะวันนี้นะคะเราก็ มีวัตถุดิบ จ้า

พี่ ลิง อันนี้ ก็ถือว่าเป็น ของที่ผลิตขึ้นมาจากอบตที่นี่เลยนะคะ ด้วย เอ อ นี่

อันนี้ผลิตภัณฑ์เรียบร้อยใช่
ทีนี้ก็มีสองอย่างให้เลือกอะไรครับ

นั่นก็คือปลานิลกับซี่โครงหมูกระดูกอ่อนพี่ลิง
ซี่โครงหมูแล้วก็ ปลานิล ปลานิล
วัตถุดิบของเราในวันนี้มีแค่นี้จริงๆครับ
แต่ก่อนที่จะทำการแข่งขันเนี่ย
ทั้งสองทีมจะต้องมาเป่ายิ่งฉุบกัน
โดยผู้ชนะครับจะได้เลือกก่อนว่าจะใช้ปลานิล
หรือซี่โครงหมูเป็นวัตถุดิบหลักร่วมกับเต้าเจียวและซีอิ๊วขาวครับ
เมื่อเลือกวัตถุดิบกันแล้วจะต้องคิดเมนูขึ้นมาหนึ่งอย่าง
หลังจากนั้นทั้งสองทีมจะต้องส่งตัวแทนออกมาทีมละสองคน
ออกไปตามหาส่วนประกอบอื่นเพื่อนำมาทำเมนูที่คิด
ถ้าอย่างนั้นเราจะรออะไรกันล่ะครับคุณผู้ชม
ถ้าใครแพ้เราอย่ายอมนะครับ
เราเอามีดมาแทงอีกคนนึงนะครับผม

อให้ชุบกันดิยันยิงยาวปักกระเป๋ายิง
จุบ ยิงจุบ ยิงจุบ ยิงจุบ
ชนะได้เลือกก่อน
ในฐานะที่เป็นน้องนะคะเดี๋ยวให้พี่เลือกก่อน
แม่ทีมสีส้มเป่ายิงฉุบชนะก็จริงครับ
แต่ให้เกียรติรุ่นพี่ทีมสีฟ้าเลือกก่อน
เรียกว่าใจดีใจดีสมกับเป็นคุณครูจริงนะเนี่ย

ในเมื่อทั้งสองทีมครับเลือกวัตถุดิบหลักกันได้แล้ว
ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่จะต้องปรึกษาเพื่อนร่วมทีมกันล่ะครับ
ว่าจะทำเมนูอะไรกัน
อ๋ออันนี้เขาบอกว่าให้
ให้เต็งปลาเต็งปลาแล้วน้ำเต้า
และในที่สุดครับทั้งสองทีมก็คิดเมนูกันออกแล้วล่ะครับ

โดยส่วนประกอบที่ยังขาดต้องออกไปตามหานั่นก็คือ
ตะไคร้โหระพาตั้งโอและใบมะกรูดครับ
ส่วนทีมสีส้มครับจะทำเมนู
ซี่โครงหมูย่างราดซอสเต้าเจียว
โดยส่วนประกอบที่ยังขาดต้องออกไปตามหานั่นก็คือ
ไข่ไก่สารแหน่กวางตุ้ง
ถ้าอย่างนั้นส่งตัวแทนออกมาสองคน
แล้วออกเดินทางตามหากันเลยครับ
พร้อมยัง พร้อม ยังครับ เด็ก พร้อมไหมคะ ลูกพร้อม
เด็ก พร้อมแล้วไปหาเลยเชิญพร้อมแล้วค่ะ
ลุยเลยไปเลย
ภารกิจตามหาวัตถุดิบที่เหลือ
เพื่อนำกลับมาทำเมนูเด็ดสะเดาเต้าเจียวเริ่มขึ้นแล้วล่ะครับ
ซึ่งสถานที่ที่น้องออกไปตามหาก็ไม่ได้ไปไหนไกลเลยครับ
ก็ที่โรงเรียนมัธยมพระราชทานนายาวนี่แหละครับ
เพราะที่นี่เนี่ยเขาปลูกผักเลี้ยงสัตว์มีทุกอย่างเลยล่ะครับ
นี่ครับน้องเขาเป็นกันนะเนี่ย
ตะไคร้ออกจากดินเสร็จก็ต้องตัดใบออกก่อน

ถุดิบอย่างแรกของทีมสีฟ้าได้มาแล้วล่ะครับ
ซึ่งตะไคร้เนี่ยเป็นสมุนไพรที่อุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ
ว่าแต่ทีมสีส้มเขาจะหาอะไรเป็นอย่างแรกกันล่ะครับเนี่ย
และนี่ก็คือวัตถุดิบอีกหนึ่งอย่างของทีมสีฟ้าครับ
ต้องบอกก่อนว่าน้ำมันหอมระเหยจากใบโหระพาเนี่ย
จะช่วยในการย่อยอาหารได้เป็นอย่างดีทีเดียว
แถมยังสามารถลดความเข้มข้นของความหวานมันได้อีกด้วยล่ะครับ
ทีมสีส้มได้สารแหน่แล้วล่ะครับแม่สุดยอดของความหอมที่นิยมนำมาทำอาหาร
ช่วยแต่งกลิ่นให้น่ารับประทานแถมยังลดกลิ่นแรงจากเนื้อสัตว์ได้อีกด้วยล่ะครับ
มาถึงอีกหนึ่งวัตถุดิบของทีมสีฟ้าครับซึ่งตั้งโอเนี่ย
เขาสามารถช่วยปรุงแต่งกลิ่นของรสชาติ
กลบกลิ่นคาวทั้งหลายแหล่ได้ดีทีเดียว

ไปไปไปไปไปเร็วๆ เย้
ได้แล้วล่ะครับวัตถุดิบสุดท้ายของทีมสีส้มกับกวางตุ้ง
ผักที่มีคุณค่าทางโภชนาการอุดมไปด้วยแคลเซียมและวิตามิน
โดยถ้าหากนำไปทำอาหาร
ผักกวางตุ้งเนี่ยครับจะช่วยเพิ่มความหวาน
กรอบให้กับเมนูของเรานั่นเองล่ะครับ
ทีมสีฟ้าครับสีส้มเขาได้ครบแล้วนะ
และนี่ก็คือวัตถุดิบสุดท้ายของทีมสีฟ้าครับ
กับใบมะกรูดสมุนไพรชั้นเลิศ
ที่สามารถช่วยขับลมในลำไส้
และลดความดันโลหิตได้นั่นเองล่ะครับ
ซึ่งใบของมันเนี่ยถ้าหากนำมาทำอาหาร
ก็จะสามารถช่วยเพิ่มความหอม
ลดกลิ่นคาวได้อีกด้วยล่ะครับ
ก็เท่ากับว่าตอนนี้ทั้งสองทีมพร้อมที่จะนำวัตถุดิบ
กลับไปแข่งขันกันทำเมนู
เด็ดสะเดาเต้าเจียวกันแล้วล่ะครับ

พร้อมแล้วยกครับ